แต่ว่าบางร้านเนี่ยเขาก็มีไอเดียการขายจากพ่อค้าแม่ค้านี่แหละ
ร้านที่จะพาไปทานร้านนี้เป็นร้านขนมครกธรรมดามาก
แต่ที่มันไม่ธรรมดามันคือพ่อค้าหรือแม่ค้า
เอ๊ะ งั้นคุณสับสนแล้วเนี่ย แต่ดูก่อนด้วยว่าเขาขายอะไรเนี่ย สับสนน่ะคุณ
เขาขายขนมครกไงก็บอกแล้วร้านนี้เป็นร้านขนมครกอร่อยที่สุดในสามโรค

เจ้าของร้านเขาบอกมาสามโรคจริงก็คือเบาหวานความดันมะเร็ง
เขาบอกมาดิฉันไม่ได้บอกนะคะ
ร้านที่จะเล่าให้ฟังเนี่ยเป็นร้านขนมครกเล็กเลย
ขายในตลาดนัดในอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม
ร้านเล็กนะแต่มีเพจเฟซบุ๊คเป็นของตัวเองนะคุณ

โลแกนเนี่ยโงเห้งเจ้าของร้านเนี่ย
ชื่อพี่แขกโงเห้งก่อนหน้าตารูปภัณฑ์สันธารแบบนี้
ดูไม่มีพิษมีภัยอะไรแต่พี่แขกแกโด่งดังมาก
เพราะว่าแกไลฟ์เฟซบุ๊กไปขายไปแบบนี้

สักครู่นะคะ ผู้ชายได้ก่อนผู้หญิงนะ
คะ อุ้ยหน้าเหมือนเราสมัยสาวๆเลยอะแต่เราโดนรถชนดูดีนะเราก็เลยแปลกๆไป
หน่อยนึงเอาอะไรคะถ้าไม่ได้มากับผัวรอนานค่ะ
ผู้ชายได้ก่อนไปเลยค่ะนะคะยังไงคุณลีลาของพี่แขกเขาไม่ธรรมดานะ
เขาเป็นคนชัดเจนดีนะ เขามีสโลแกนไงผู้ชายให้กินฟรีแต่ถ้าเป็นผู้หญิงรอก่อน
แต่ถ้ามากับสามีกับผัวเนี่ยเอาไปก่อนเลยแต่ถ้าคุณมาคนเดียวแล้วเป็นผู้หญิงรอต่อไป
ทุกวันนี้เลยมีแต่สาวรออยู่หน้าร้านเต็มไปหมด
เพราะว่าผู้ชายได้กินหมดแล้วนะคะที่ต่อแถวเนี่ยผู้หญิงทั้งนั้นเลย
ความอร่อยของแกอร่อยที่สุดในสามโรคจริงยังไง
เบาหวานความดันมะเร็งไงอย่างที่
เบาหวานนี่คือของแกน่าจะหวาน

ยืนเล็งไม่ซื้อสักทีทำไมไม่ซื้อ
ซื้อหน่อยนะคะเราไม่ได้พูดเล่นเพราะว่าพี่แกเป็นคนอารมณ์ดี
ก็เลยไม่แปลกใจเลยที่ลูกค้ามาชอบใจในลีลาแล้วก็อัธยาศัยไมตรีของพี่แขกแบบนี้
ไปรอกันเป็นชั่วโมงชั่วโมงกว่าจะกินเพราะพี่แขกไม่ให้กินนะคะ
บางคนก็ตามไปเจอตัวจริงเพราะว่าดูจากในเฟซบุ๊ก
เขาตามไปพิสูจน์กันเลยคุณไปดูในเฟซบุ๊กนี้กันหน่อยว่าตามไปพิสูจน์แล้วเจออะไร
มีไส้อะไรบ้างคะ มีไส้อะไรบ้าง อะไรครับ วันนี้มีเยอะค่ะ จะเอาอะไรดีคะจะเอาจากวัดหรือจากสวนล่ะคะ เอาอะไรคะ กี่กล่อง เอารวมสองค่ะ
อันนี้นะคะเราก็จะมีช่วงน้องๆรอดอด้วยนะคะ
คนไหนด้วย ว่าวอีสานเหมือนกันอีก อยากเล่นว่าวจังเลย น่ารัก ขายของใช่ไหม
ขายของหรือว่ามาแซวลูกค้าก็ไม่รู้เหมือนกัน

ใจในลีลาของพี่แขกจริงนะคะ

ดูสิดูสิ พี่จ๋าเอาอะไรจ้าวันนี้ขายทุกอย่างเลย

คุณดูบรรยากาศร้านเขามีแต่ผู้หญิงรอจริง
เฮ้ยว่าไงเฮ้ย

ใช่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะตามรอยไปแบบนี้นะคะ

แขกเขาเปิดวันอาทิตย์วันอังคารวันศุกร์
ที่ตลาดคุณาวันอำเภอกำแพงแสนนครปฐม
หรือว่าตามไปที่เฟซบุ๊คแฟนเพจ
ขนมครกแขกแหกปากนั่นเองค่ะ
แล้วก็ขอบคุณภาพนะคะจาก ยูทูป ชีเน่ชาแนลนะคะ
แนะนำแล้วกันถ้าคุณผู้ชมเป็นผู้หญิง
จะไปซื้อร้านนี้คุณควรจะพาคุณผู้ชายไปด้วย เออเกี่ยว

คุณจะได้ก่อนคุณจะไม่ต้องไปยืนรอ
ถ้าอย่างดิฉันไปคนเดียวต้องคุยกับพี่เขายาว

ไม่ต้องครับรอหน่อยครับรอได้ไหมครับ
เฮ้ยว่าไงเฮ้ย
แต่ถ้าผู้ชายมาได้เลยจ้าได้เลยจ้า เอาไปเลยจ้า
เอาไปก่อนผู้ชายเอาไปก่อนผู้หญิงรอเลย
บางทีผู้หญิงก็อาจจะมีความสุขกับการยืนรอดูพี่เขาแหกปากก็ได้